ไม่ไหวอย่าฝืนคำ นี้ต้องบอกเลยสิงห์นัก่ ดื่มทั้งหลายเนี่ยนะคะเออ ใช
ดื่มน้ำไม่ว่าหรอกดื่มน้ำปั่นก็ไม่ว่าแต่ดื่มเหล้าดื่มเบียร์เนี่ย
ต้องว่าอย่าฝืนจริงนะเพราะคุณเนี่ยอาจจะเป็นต้นเหตุ
ก่อให้เกิดความสูญเสียทั้งทรัพย์สินและชีวิตได้ที่พูดแบบนี้
เพราะมันเกิดขึ้นอีกแล้วค่ะคนเมาแล้วขับนะคะ
เกิดขึ้นที่ปราจีนบุรีนี่เป็นกล้องวงจรปิดหน้าร้านนวดนะ
คือทุกคนอยู่ปกติแล้วเดี๋ยวสักพักมันจะไม่ปกติ
เพราะเดี๋ยวสักครู่นะคะจะมีรถคันหนึ่งซึ่งคนขับเมาค่ะ
พุ่งเข้ามาแบบนี้ กวาดไปไม่เหลือแบบเนี้ย ใช่ค่ะ
รถยนต์เสียหายรถจักรยานยนต์สามคันพัง
คุณคะไม่ตลกนะคะเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตด้วยหนึ่งคนและบาดเจ็บด้วยนะคะ
ตำรวจสพเมืองปราจีนบุรีค่ะตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ซึ่งปรากฏในภาพกล้องวงจรปิดก็คือร้านนวดอยู่ที่บริเวณแยกถนนต่ำนะคะ
ที่เกิดเหตุพอไปถึงค่ะพบภาพความเสียหาย
ก็คือมีรถยนต์ทะเบียนฉะเชิงเศร้าคนขับชื่อว่าจ่าสิบโทชูศักดิ์ฤทธิ์เจริญ
สังกัดกองร้อยลาดตระเวนระยะไกลเป็นคนขับ
ซึ่งขับรถคันนี้มาชนเข้ากับรถจักรยานยนต์ทำให้นางธัญพรพารุ่งคนขับได้รับบาดเจ็บสาหัส
รถจักรยานยนต์คันเดียวเหรอที่ได้รับความเสียหายไม่ค่ะ
รถกระบะได้รับความเสียหายเหมือนกันอยู่ใกล้นี่แหละ
อกจากนี้มีรถจักรยานยนต์จอดอยู่ข้างทางอีกสองคันเสียหายด้วย
ส่วนข้างร้านนวดที่ปรากฏในกล้องวงจรปิดมันเป็นร้านสะดวกซื้อ
พบผู้เสียชีวิตที่เกิดจากการชนนะคะคือนางสาวสุมนทาปู่ศรีอายุยี่สิบเจ็ดปีเองค่ะ
อกจากนี้มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอีกสามรายนอนอยู่แถวนั้น
รถยนต์คันนี้คันเกิดเหตุเนี่ยเราก็ไปถามคนที่เห็นเหตุการณ์และไม่ได้รับบาดเจ็บเนี่ย
เห็นอะไรบ้างช่วงที่เกิดเหตุการณ์นี้เขาบอกว่ารถยนต์คันนี้ของจ่าสิบขออภัยนะคะ
จ่าสิบโทชูศักดิ์ขับมาด้วยความเร็วแล้วก็เสียหลักพุ่งชนกับรถจักรยานยนต์ก่อน
แล้วก็มาพุ่งชนรถกระบะอีกทีก่อนที่รถยนต์จะหมุนไปชนร้านค้าข้างทาง
จนมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บ ส่วนจ่าสิบโทชูศักดิ์นะคะ
คนขับรถต้นเหตุตำรวจควบคุมตัวไปสอบสวนเพิ่มเติมที่สภ.เมืองปราจีนบุรี
และแน่นอนถูกตรวจวัดแอลกอฮอล์ค่ะเนี่ยสภาพเป็นแบบเนี้ย
ตอนที่ตำรวจไป ถึงเนี่ยค่ะนั่งหน้ามึนๆอยู่เนี่ยค่ะอืม นี่